ไหนก็ไหนแล้วไปต่อกันที่สุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะ
ตามพี่บอลเชิญยิ้มเขาไปงานบุญเป็นพิธีใหญ่เลยนะคะ
กับพิธีครอบครูที่อุทยานฤษีที่ใหญ่ที่สุดในโลก
คุณผู้ชมจับตาดูให้ดียังไงไม่ใช่ตานี้หน้าจอ
นี่อุทยานรือสีองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ตั้งอยู่ที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณผู้ชมเอาใหญ่ไม่ใหญ่ดูสิเป็นสำนักฤษีของอาจารย์พลพยักษราชมุณีบ้านทองเนียม
เขาจัดมีพิธีไหว้ครูบูชาบูรพาจารย์
มีลูกศิษย์หลายพันคนนะจากทั่วสารทิศเลยเดินทางมาเข้าร่วมในพิธีกัน
เมื่อวานนี้โอ้โหสุพรรณบุรีรถติดนิดนึง
ไม่เว้นแม้แต่พี่บอลเชิญยิ้มของเราค่ะ

หาเวลามาร่วมพิธีทุกปีเลย
แล้วพี่บอลเล่าให้ฟังว่าเล่าไว้ในเฟซบุ๊กนะบอกว่า
มาร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนไปทำงาน
มากราบพ่อแก่ที่ลูกเคารพและศรัทธาช่วยคุ้มครอง
เวลาที่เกิดเรื่องราวต่างมากมายค่ะ
พ่อพลจะคอยเตือนแล้วก็คอยบอกว่า

ให้ระมัดระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ
ใครกำลังจะทำอะไรเราคิดไม่ดี

แจ้งเตือนพี่บอลมาทุกครั้งแล้วพี่บอลบอกว่า
ทุกคำพูดทุกครั้งที่เตือนมาเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง
แล้วในการทำพิธีเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
หลังจากที่อาจารย์พลได้กล่าวอัญเชิญครูพ่อปู่ฤษี

หลายคนก็มีอาการแปลกตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลยนี่นะ
บางคนคำรามเหมือนเสือเลย

คนนอนกลิ้งเป็นพญานาคเลื้อยก็มี
บางคนนั่งตัวสั่นแบบควบคุมตัวเองไม่ได้คุณผู้ชม

มีความเชื่อกันว่าเมื่อมางานไหว้ครูแบบนี้
ชีวิตจะมีความเจริญรุ่งเรือง
รวมไปถึงเป็นการเปิดโชคเปิดลาบเปิดวาสนาแล้วก็บารมีอีกด้วยค่ะ
แล้วพอพูดถึงเรื่องเปิดดวงโชคลาภ

ถูกต้องตัวเลขก็ต้องมาคุณผู้ชมค่ะ
ตัวเลขเมื่อวานนี้ลูกศิษย์เขานำประทัดหมื่นนัดค่ะ
จุดแก้บนปรากฏว่าได้เลขหางประทัดก็คือ ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด

เขาบอกว่าตรงกับเลขทะเบียนรถของคุณพี่คนจุดด้วย

ถ้าใครจะเสี่ยงตัวลงตัวเลขก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
รวมไปถึงเมื่อวานนี้วันดี
ลุงรงจตุรงโพธารามของเราเขาไปถอยรถเบ้นป้ายแดง
คุณผู้ชมค่ะนี่เห็นตัวเลขไหมช่วยกันดูหน่อยสิทะเบียน

ต้องนะคะโอ้ขึ้นป้ายใหญ่โตนะคะแต่หนึ่งสองก็สวยนะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะรถใหม่ป้ายใหม่ป้ายแดงแบบนี้
ขอให้เห็งปังทุกคนนะคะ
ตัวก็ฮอนฮูกเจ็ดหกหนึ่งสองเจ็ดเขาซ่อนอยู่ข้างในนะคะ
มีสีขาวเขาบังอยู่เออเลิศจริงนะคะ
ขอให้รวยค่ะอย่างที่บอกเลยอีกสองงวดสุดท้าย
เดือนนี้ฉันจะรวยรวยให้มันลืมไปเลย